ส่วนที่เชียงรายนะครับตำรวจสพเชียงของ
ก็ต้องไปตรวจสอบนะฮะว่าตกลงแล้วความจริงมันจะคืออะไรนะครับ
มีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงรายนายหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตในห้องพักของแฟลต
ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเชียงของที่จังหวัดเชียงราย ค่ะ
ห้องพักห้องนี้เนี่ยผู้ที่เสียชีวิตเขาอยู่กับภรรยานะครับ
ภรรยาบอกว่าปืนลั่นนี่นะฮะนี่คือผู้ตายกับภรรยานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ครับ เป็นแฟลตสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเชียงของ
จังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นที่พักของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง
เป็นอาคารเพิ่งสร้างใหม่ยังไม่มีเลขห้องนะฮะห้องที่เกิดเหตุเป็นห้องพักอยู่บนชั้นสี่
ตำรวจสพเชียงของได้รับแจ้งเหตุก็ไปที่เกิดเหตุนะครับ
ไปถึงพบว่าสิบตำรวจเอกสมปองหมวกลำอายุสามสิบสี่ปี
มารับหน้าที่ประจำแผนกสืบสวนตมเชียงของได้ปีกว่า
อยู่ที่ห้องนี้กับภรรยาภรรยาชื่อนางนิชชาอายุสามสิบเอ็ดปีนะฮะ
ที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยคือสิบตำรวจเอกสมปองนะครับ
เพื่อนข้างห้องบอกว่าค่ำเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงสองสามีภรรยามีปากเสียงทะเลาะกันในห้อง
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้น นะฮะ เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบกันพอตำรวจมาถึง
ห้องที่เกิดเหตุพบว่าสิบตำรวจเอกสมปองนอนหงายอยู่ที่พื้นห้อง มีรอยกระสุนอยู่ที่ไหล่ซ้ายหนึ่งนัดกระสุนเนี่ยฝังใน ห่างไปไม่ไกลจากจุดที่เป็นประตูห้อง
มีปืนขนาดเก้ามอมอตกอยู่กระบอกหนึ่งนะฮะเจ้าหน้าที่ก็พยายามปั๊มหัวใจ
เพื่อจะช่วยชีวิตแต่สุดท้ายแล้วสิบตำรวจเอกสมปองเสียชีวิตในห้องที่เกิดเหตุนะครับ
ส่วนภรรยาตอนนั้นอยู่ในอาการตกใจยังไม่สามารถให้การได้
นี่ฮะ เจ้าหน้าที่ได้นำ ร่างของสิบตำรวจเอกสมปอง
ส่งไปเพื่อชนะสูตรหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ส่วนภรรยาตอนนี้เจ้าหน้าที่ตมก็ได้ควบคุมตัวไว้ก่อนนะครับ
ช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจสพเชียงของจังหวัดเชียงราย
ได้สอบปากคำนางนิชชาภรรยาของผู้ตายนะครับ
โดยทางตำรวจเนี่ย ได้ทำการสอบสวนแล้ว
แล้วก็บอกว่าอันนี้ภรรยาผู้ตายบอกว่าอย่างนี้นะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจาก เรื่องของปืนลั่นนะฮะ
โดยทางตำรวจเนี่ยได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้ด้วยนะครับ
พบว่าผู้ตายกับภรรยาอยู่ในห้องกันสองคน
ตำรวจก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเอาไว้นะครับ
เป็นปืนหนึ่งกระบอกแล้วก็เก็บคราบเขม่าวดินปืน
จากมือของผู้เสียชีวิตแล้วก็ภรรยา
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบตามขั้นตอนต่อนะฮะ
แต่ก็ทราบว่าทั้งคู่มีปัญหาส่วนตัวเป็นปัญหาในครอบครัวมาระยะหนึ่ง
ต้องรอการสอบปากคำให้แล้วเสร็จนะฮะ
แล้วก็ต้องพิสูจน์ตามหลักของนิติวิทยาศาสตร์นะฮะ
ถึงจะสรุปหาสาเหตุที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่ามันเกิดอะไรกันเกิดขึ้นกันแน่
จะปืนลั่นหรือว่าจะยิงออกมาจากใคร
ตรงนี้คราบเขม่าวดินปืนจากมือของผู้ตาย
แล้วก็มือของภรรยาพวกนี้มันตรวจได้หมดกับทางปืนที่ใช้ในที่เกิดเหตุ
ต้องตรวจสอบจนกว่าจะสิ้นสงสัยนะคะถึงจะสรุปได้